อาเซนอลฮะ อาร์เซนอลนะฮะ
ก็ปีนี้ก็ยังต้องรอไปก่อน

เออเมื่อคืนแม้ทำท่าจะดีอยู่แล้วเชียว

แต่เราจะพูดถึงความสำเร็จของหงแดงลิเวอร์พูลหน่อย
ถือเป็นถ้วยที่สองของฤดูการนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษครับ
เกิดขึ้นที่ประเทศไทยครับคุณผู้ชมฮะ
เขาแจกข้าวเหนียวมะม่วงฉลองชัยให้หงแดงลิเวอร์พูล

สองแชมป์นี้แจกเลยหรือครับครับผมโอ้โฮ
ที่ร้านข้าวแกงป้าแอดริมถนนรอบเมือง
เทศบาลนครขอนแก่นเมื่อวานนี้มีการแจกข้าวเหนียวมะม่วง
ให้กับบรรดานะครับพนักงานส่งอาหารหรือรายเดอร์สามร้อยกล่อง
แจกรายเดอร์นะเน้น แจกรายเดอร์ โอ้
เจ้าภาพคือพี่ชาวลินฤทธิเดชครับ
อายุสี่สิบสามปีพี่ชายของเจ้าของร้าน
ซึ่งเป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูลเลยนะครับ
เล่าบอกว่าที่แจกข้าวเหนียวมะม่วงฟรีเนื่องจากทีมรักคือลิเวอร์พูลเนี่ย
ได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษ
เมื่อคืนวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
หลายคนโดยเฉพาะแฟนหงก็ใจหายใจคว่ำ
เป็นแชมป์รายการที่สองของลิเวอร์พูลในฤดูการนี้ครับ
ส่วนที่เลือกแจกให้รายเดอร์ส่งอาหารสงสัยไหม
สงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงเลือกแจกรายเดอร์
คือพี่ชาวลินเนี่ยเขาเปรียบเสมอลิเวอร์พูล
ที่ทำงานหนักคล้ายกับรายเดอร์
ตรากตำทำงานจนมีผลงานยอดเยี่ยม
เอาแล้วแฟนทีมอื่นไม่ทำงานหนักเหรอครับพี่
แต่ว่าคงได้แชมป์แน่
พี่ก็จะพูดยังไงก็อย่างนั้นแหละ

ควรจะได้รับรางวัลเป็นกลุ่มแรกนะครับ
แล้วถ้าหากคืนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
ซึ่งลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเตะนัดชิง
เช้าวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคม

จะยกระดับเป็นการแจกข้าวเหนียวทุเรียนเรียนเรียนเรียนเรียนเรียน

ก็ทำให้แฟนหงเนี่ยมีความกระปรี้กระเป๋าขึ้นมา

แต่แฟนทีมอื่นนี่กลัวไม่สงบสุขกว่าสิ
แล้วก็หวังว่าจะแช่งแช่งสำเร็จ

มันสนุกจริงนะ พรีเมียร์ลีก ใช่ใช่
แช่งแล้วก็กองเชียร์นะคะ